ท่านผู้ชมครับที่ลบบุรีเนี่ยมีเรื่องเศร้าเกิดขึ้นนะครับ
กับเด็กหญิงวัยเจ็ดขวบครับน้องถูกฟ้าผ่าเสียชีวิต
พร้อมกับสุนัขอีกตัวหนึ่งนะครับตอนนั้นยืนอยู่ที่ต้นไม้แถวบ้านนะครับ
เกิดเหตุค่ะ มีต้นสะเดาสองต้น ข้างจุดเกิดเหตุมีถัง มีเก้าอี้
ยอดสะเดาหักนะพี่ รองเท้าเด็กอยู่นี่แล้วก็มีหมาเสียชีวิตหนึ่งตัว
เด็กเก้าอี้ที่เด็กนั่ง ญาติญาติของคนเสียชีวิตบอกว่า ผ่ามา
แล้วก็เด็กก็ล้มลงเลยพี่ เนี่ยเป็นที่โล่งแจ้งอย่างนี้
อันนี้คือ คือปู่ของเด็ก แล้วก็อันนี้คือบ้านเด็ก
ผู้ที่ไปในที่เกิดเหตุถ่ายคลิปเอาไว้นะครับ
ผู้ชมดูเปรย์ดูต้นสะดาวนี้ไว้นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นแถวนี้ครับ
เป็นการบอกเล่าถึงสถานที่เกิดเหตุนะฮะ
ฟ้าผ่าลงมาที่แถวเพลิงพักชั่วคราวนะครับ
ในพื้นที่หมู่สองตำบลนิยมชัยอำเภอสะโบดจังหวัดลบบุรีนะครับ
เป็นพื้นที่โล่งกว้างนะแถวปลายไร่อ้อยนะฮะ
มีต้นสะดาวอยู่สามต้นนะครับในคลิปเนี่ย
ต้นเล็กสองต้นต้นใหญ่ต้นหนึ่ง มีเปรย์ผ้าผูกอยู่นะฮะ
ยอดสะดาวต้นใหญ่นี่หักคาต้นเลย แล้วสุนัขเนี่ยตายไปตัวหนึ่งนะฮะ
น้องที่ถูกฟ้าผ่าเสียชีวิตชื่อเด็กหญิงเจนจิราบัวใหญ่รักษาอายุเจ็ดขวบนะครับท่านผู้ชมครับ
ตอนที่เจ้าหน้าที่นำศพไปชนะสูตรเนี่ยมีรอยเขียวช้ำทั้งตัวนะฮะ
บาดแผลอย่างอื่นไม่มีนะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ครับ
คุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปวันนี้นะครับ
ไปที่จุดเกิดเหตุตรงนี้ครับ เป็นพื้นที่แบบโล่งกว้างแบบนี้นะฮะ
เป็นจุดที่มีกระท่อมหลังเล็กมุงอยู่ด้วยสังกษีฮะตรงจุดเกิดเหตุนี่ครับ
ที่ท่านผู้ชมดูภาพตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่ากระท่อมตรงนี้ปลูกอยู่ในที่โล่งแจ้ง
แล้วมีต้นสะดาวอยู่สี่ห้าต้นนี่ฮะ ต้นขนาดกำมือตรงเนี้ยนะครับ
เนี่ยปลูกอยู่ข้างเพลิงพักข้างกระท่อมนะครับ
เป็นจุดที่น้องเจนจิราวัยเจ็ดขวบถูกฟ้าผ่าเสียชีวิตเป็นต้นสะดาวต้นเล็กสูงสักห้าเมตร
พี่สลาวุฒิอิ่มสกุลนี่คือคนเห็นเหตุการณ์นะครับ
บอกว่าบ่ายเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้มีฝนตกปล่อยนะฮะช่วงบ่าย
แล้วมีเสียงฟ้าร้องดังขึ้นหนึ่งครั้งเขาก็เดินออกมาดู
ตอนนั้นเห็นแม่ของน้องเจนนอนอยู่ที่เปรย์ใต้ต้นไม้นอนแบบนี้นะครับ
ส่วนน้องเจนเนี่ยยืนอยู่ข้างต้นสะดาว มือซ้ายของน้องเกาะต้นสะดาวอยู่
แล้วฟ้าผ่าลงมาครั้งที่สอง ครั้งนี้ นายสลาวุธบอกว่าเห็นสายฟ้าเนี่ยมันฟาดลงมากลางตัวน้องเจนอย่างจัง
น้องเจนนี่แบบหงายหลังล้มทั้งยืนเลยฮะล้มลงพื้นทันทีเขาก็พยายามตะโกนเรียกแม่ของน้องเจนให้ตื่นขึ้นมานะครับ
ตอนนั้นนอนอยู่ที่เปรย์แต่ต้องตะโกนแบบเสียงดังมากเนื่องจากแม่ของน้องเจนเองเนี่ย
ก็ถูกฟ้าแบบเสียงมันดังแบบหูดับไปเลยอะนะจากนั้นไม่นานเนี่ยนางบุญปรางแม่ของน้องเจนก็ลุกขึ้นมา
เห็นลูกสาวล้มอยู่ก็อุ้มลูกขึ้นมาไปเรียกสามีไปเรียกเพื่อนบ้านแล้วช่วยกันพาส่งโรงพยาบาล
แต่ว่าช่วยไม่ทันนะครับน้องเสียชีวิตครับ
แงะมาหาน้องเนี่ยพอฟ้าร้องช่วงนี้มันก็เป็นเส้นลงมาเลยครับก็ผ่าลงตรงนี้ครับ
น้องยืนจับอยู่อย่างนี้ น้องยืนจับอยู่อย่างนี้ปุ๊บพอฟ้าลงมาเปรี้ยเปรี้ยเปรี้ยเสียงระเบิดดังบึ้ง
น้องก็ล้มลงเลยไม่มีดิ้นเลย นิ่งไปเลยครับเหมือนจะน่าจะขาดใจตรงนี้เนี่ยผมคิดว่านะ
เพราะว่ามีควันขึ้นนะตอนที่แม่เขาอุ้มขึ้น
นอกจากน้องเจนก็มีสุนัขที่บ้านเนี่ยตายไปตัวหนึ่งนะครับถูกฟ้าผ่าพร้อมกันนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็คือเจ้าหมอกนะฮะเจ้าหมอกนี่เป็นสุนัขตัวผู้อายุสักสองเดือน
ตายอยู่ข้างแคร่ห่างจากศพน้องเจนสักหนึ่งเมตรนะครับ
บ้านหลังนี้จะมีสุนัขอยู่สามตัวนะฮะก็คือเจ้าหมอกที่ตายนะครับ
อีกสองตัวคือเจ้าโบ้กับเจ้าโควิดค่ะนะฮะเจ้าโบ้ตัวผู้อายุแปดขวบแล้วแปดปีแล้วนะครับ
ส่วนเจ้าโควิดเนี่ยตัวผู้เหมือนกันอายุสามปีนะครับ วันนี้สองตัวนี้มันก็ยังอยู่นะ
โบกับเจ้าโควิดนะครับมันก็ซึมหน่อยนะดูซึมหน่อย
เพื่อนมันตายไปตัวหนึ่งแล้วก็น้องเจนด้วยที่เคยเล่นกับมันอยู่นะครับ
ก็สองตัวเนี้ยนะมันก็ยังดูตกใจอยู่จากเหตุการณ์เมื่อวานนะครับ
เพราะว่าฟ้าผ่าเสียงดังมากนะครับซากของเจ้าหมอกปู่ของน้องเจนเอาไปฝังที่หลังบ้านแล้วนะครับ
เมื่อตอนเช้านะครับส่วนน้องเจนนะครับครอบครัวรับศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดดงน้อย
ในพื้นที่อำเภอสะโบด ที่จังหวัดลบบุรีนะครับทุกคนก็ยังโศกเศร้านะครับ
นางบุญปรางจักรีอายุสี่สิบแปดปีแม่ของน้องเจนบอกว่าจริงแล้วเนี่ยเธอไม่ใช่แม่แท้ๆของน้องเจนนะฮะ
น้องเจนเป็นลูกของน้องที่เกิดกับน้องสะพ้ายนะครับ
พอคลอดได้หนึ่งวันเธอรับน้องเจนมาเลี้ยงทันที เพราะตอนนั้นน้องสะพ้ายบอกว่าเลี้ยงไม่ไหว
มีลูกมาสี่คนแล้วน้องเจนเนี่ยเป็นลูกคนที่ห้า
เธอก็เลยรับน้องเจนมาตั้งแต่คลอดจากแม่มาได้วันเดียวเลี้ยงมาจนเจ็ดขวบ
วัยกำลังแบบน่ารักเลยไม่นึกไม่ฝันว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ส่วนนายบุญศรีพ่อของน้องเจนนะครับพ่อบอกว่าเสียใจมากที่ต้องสูญเสียลูกสาวไป
รักลูกสาวคนนี้มากนะแม้จะไม่ใช่ลูกแท้รับมาเลี้ยงเพราะว่าเขาไม่มีลูกสาว
เขามีลูกชายสามคนกับอดีตภรรยา แต่อยากมีลูกสาวก็รับมาเลี้ยง
แม้จะฐานะยากจนก็เลี้ยงดูอย่างดีมาตลอด สาเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ยคาดว่า
อาจจะเป็น ต้นสะเดาอะที่เป็นตัวล่อฟ้า จังหวะนั้นน้องเจนเนี่ยยืนเกาะต้นสะเดาพอดี
ภรรยาเนี่ยอยู่ใกล้แต่รอดชีวิตมาได้เพราะนอนอยู่บนเปรย์
นอนอยู่บนเปรย์แล้วเท้าเนี่ยไม่ได้ติดพื้นเลยนะฮะก็อาจจะเป็นความโชคดีตรงนั้น
ถ้าภรรยาเขาแบบนั่งที่เปรย์แล้วเท้าแตะพื้นเนี่ยอาจจะถูกกระแสไฟฟ้าไปด้วยก็ได้

ขนใส่ต้นกระเดานะครับ น่าจะผ่าต้นสะเดาแล้วน้องเอามือไปจับ ตรงกิ่งไม้พอดี ครับ แม่ เท้า

ดินด้วยอยู่เปรย์ใช่ไหมล่ะ ถึงรอด ถ้าอย่างนั้นถ้า

เวลารู้สึกก็ดูลูกลูกก็หงายนอน เนี่ยคอ
ไปก็จะไปหาพ่อก็ร้องใหญ่เลย
ไม่ถึงไม่ถึงพ่อมันก็ไปอุ้มเอาลูกดอก
แต่ในใจนี่ไม่เหลือแล้วลูก แข็งทื้อเลย
และเห็นบอกว่ามีหมาอันสุดท้าย
หมาก็หมาไปทางหนึ่งคนก็ไปทางหนึ่ง
ตอนเกิดเหตุเมื่อวานเนี่ยมีลุงที่เป็นเพื่อนบ้านมาช่วยนะฮะ
ชื่อว่าลุงทัศน์นะครับอันนี้ตามความเชื่อลุงทัศน์ด้วยนะ
ตอนนี้ช่วยนะลุงทัศน์บอกว่าพอแม่น้องเจนอุ้มลูกสาวมาที่ถูกฟ้าผ่า
มาให้ช่วยนำส่งโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็พยายามช่วยตามวิถีโบราณ

ลุงเขาบอกเขาเอาเหล้าเนี่ยมาราดตัวน้องก่อน

เขาบอกว่าเป็นความเชื่อของเขานะที่เขาได้ยินมา
คือเอาเหล้ามาราดตัวคนที่ถูกฟ้าผ่าจะช่วยฟื้นชีวิตขึ้นมาได้เนี่ย
แต่อันนี้ไม่มีนะฮะหลักวิทยาศาสตร์ไม่มีนะครับ
เขาก็เห็นสภาพน้องแล้วตอนนั้นตัวเขียวปากซีด
ก็รีบพาขึ้นรถกระบะรีบขับไปส่งโรงพยาบาลเลยนะครับ
ลุงบอกว่าแบบเหยียบอย่างไวที่สุด
แทบจะร้อยแปดสิบอะ ที่เหยียบไปอะ
ไปถึงก็ไปเจอรถกู้ภัยระหว่างทางพอดี
ก็ขอให้ช่วยกันอีกต่อหนึ่งแต่สุดท้ายก็ช่วยชีวิตน้องไม่ได้
ส่วนตาทะลีเป็นชาวบ้านในพื้นที่
ตาทลีอายุเก้าสิบสามแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่าตามคำโบราณเนี่ยจะคอยเตือนกันเสมอว่า
เวลาฝนตกฟ้าร้อง อย่าให้ลูกหลานไปอยู่ใกล้ต้นสะเดา
เพราะเชื่อว่าต้นสะดาวมีแร่ธาตุบางอย่างที่เป็นสายล่อฟ้า

ก็เลยเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นกับน้องเจนเนี่ย
ไม่รู้ว่าจะเป็นเพราะเคราะหกรรมด้วยหรือเปล่า
เขากลัวแม่แม่แร่เลออะไรมันมีส่วนแต่เดามามันชอบพา เออเขาห้าม เขาลองอยู่ เราก็เขาก็อุ้มมา แล้วเราก็เอารถไปเทียบ

เขาบอกว่าร้านเราดีเนอะเลย

ที่ไหนไม่ได้ลาดดอกเขาก็อุ้มมาขึ้นรถเลย

เออเขาว่าถ้าเกิดรัดเรามันจะไม่ตายอะไรอย่างนี้
แต่ที่โล่งแจ้งแบบนี้มีต้นไม้อะไรที่แบบ
มีต้นเดียวด้วยอะไรพวกนี้ด้วยต้องระวังทั้งนั้นแหละฮะ

ล่อฟ้าสิ่งล่อฟ้าต่างสัญญาณโทรศัพท์มือถืออะไรพวกนี้

น้องเจนจะชาปนกิจศพวันเสาร์นี้นะครับท่านผู้ชมครับ